ไม่ชอบให้ขาดใจก็เพราะฉันเอาแต่ใจไม่ชอบให้ขาดใจก็เพราะรักเธอกว่าใครที่ฉันนั้นเหวี่ยงไปอยากให้รู้ว่าห่วงใย ก็อย่าขัดใจสิเธอ ไม่ชอบให้ขาดใจก็เพราะฉันเอาแต่ใจไม่ชอบให้ขาดใจก็เพราะง้อตลอดไปที่ฉันนั้นเหวี่ยงไป รู้ว่าห่วงใย ก็อย่าขัดใจนะเธอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่พี่พาราดอกและก้อยนัตรีดี สวัสดีค่ะ
ปกติได้ยินแต่พูดถ้าหนูรักพี่จะรักป่ะ
แต่ว่ามาคราวนี้อุ้ยงอแงเอาแต่ใจ
เออซิงเกิลใหม่ล่าสุดอะว่ากันที่พี่ใหญ่ก่อน

โปรเจกต์นี้ก็จะรวบรวมเพื่อนๆมามาเหมือนมาแจมกันประมาณ สิบ คู่ เอ้ยห้าคู่ ห้าคู่ สิบ วง ค่ะ อ่า ค่ะ
ของเราก็มีเพลงเอาแต่ใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้คาแรคเตอร์ของน้อง
ที่แบบมีความแสบเปรี้ยว ตอนนั้นก็คิดอยู่นานว่าเออจะ เจอใครดีอะไรเงี้ยครับ อืม ค่ะ อ่า

เพราะว่าสาเหตุที่ ทาบทามนะครับเพราะว่ามีคาแรคเตอร์บางอย่าง
แล้วก็โทนเนื้อเสียงหรืออะไรที่มันน่าจะเข้ากับเพลงครับ
ค่ะ แล้วตอนแรกที่เราสามสาวรู้ว่าเฮ้ยพาราดอกวงระดับตำนานเลยนะ ติดต่อมา
คิดยังไงแบบมีแบบอิอะลังเลคิดก่อนไหมหรือยังไงดี
ถ้าจะคิดก็จะคิดไปทางว่า เราจะทำได้ปะนี่
ก็ดีใจอยู่แล้วค่ะที่พี่เขาติดต่อมาเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ
เหมือนเป็นเป็นวงที่เราฟังตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็แบบว่ารู้จักตั้งแต่เ อืม

ที่พี่เขาแบบมาชวนเราไปร้องเพลงด้วยค่ะ
คือโดยปกติเนี่ยสามสาวเราก็ได้ติดตามผลงานเพลงกันอยู่แล้ว
ถูกไหมแล้วมาคราวนี้แต่มันเพิ่มความสดใส
แล้วก็ในเพลงเนี่ยเป็นเนื้อหาฟิลแบบเอาแต่ใจงอแง

โทนมันจะไม่ใช่แบบว่าแบบเอาแต่ใจ

เออ อ้อนๆ หน่อย อืม อ่อนๆหน่อยอ
ถ้าไม่รักก็ไม่เอาแต่ใจกับเธอหรอกอะไรอย่าง เงี้ย นี่

ปกติแล้วใครเอาแต่ใจที่สุดสามคนโหวต

ยังไงคะ ยังไงยังไงต้องให้
ไม่อ๋อ ก็รู้สึกรู้สึก

ไม่ได้เอาแต่ใจขนาดนั้น

ก็อาจจะแบบว่าเป็นเป็นการแบบ

จะยัง ไง เออ แล้วทำไม เธอเลือก ตีเพราะเธอรู้สึกว่าอะไร คือตอนเมื่อ
อยากรู้ฟิลอยู่กันสามคนมีแบบเวลาแบบมีน้อยใจเอาแต่ใจกันเองบ้างไหม

เออสามคน มันจะไม่ใช่ทางเอาแต่ใจมันใช้คำว่าเอาแต่ใจปะมันก็จะมีความ ชัดเจนมันก็ ไม่อะเออ อ๋อ
อย่างสมมุติวันนี้มื้อเที่ยงเราจะไปกินร้านนี้แต่อีกคนนึงบอกไม่ได้จะกินร้านนี้มีไหม
เช่นเมื่อกี้เลยตี้บอกว่าอยากกินอะไรไปร้อน อ๋อ

กลับดึกทำงานเนาะทำงานงานเยอะอ๋อช่วงนี้งานเยอะ

เออเราก็ตามใจเพื่อนใช่ก็ ไม่ค่อย ค่ะ ถ้าเกิดว่า เออ ตามใจ
กับเพื่อนกันเองเราก็จะ ไม่ค่อยอะไร เท่าไหร่ ค่ะ อ่า ชิวๆ ชิว

การเอาแต่ใจในแบบรุ่นพวกพี่ๆเนี่ย

ก็คงคล้ายประมาณนั้นครับ

กำลังจะไปหาร้านกินกันอยู่

ก็หน้าที่ผมนี่แหละครับ เออ

เป็นการเขาเรียกทำเพื่อส่วนรวม

ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ อะไรก็ได้นะไม่เอา

ตัวลงตัวเลขนี่ตามบ่อยนะตามพี่
คอนเสิร์ตก็มัวแต่นั่นแหละฮะ แต่อันนั้นเป็นเรื่องทางสถิติความน่าจะ เป็นไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่ไม่ต้อง ตกใจอะไร เออ ค่ะ อ๋อ

งวดนี้งวดนี้งวดนี้มีในใจยังคะงวดนี้มีในใจ

เป็นเรื่องใหม่ของก้อยนัตตี้ดีแบบเฮ้ยเขาเล่นอะไรกัน
พูดเรื่องบรรยากาศในกองถ่ายหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
หรือมันเป็นสีสันในชีวิตของหนุ่มอย่างพวกเรา
ส่วนใหญ่น้องๆเขาจะถ่ายกันครับ
พวกเราก็นั่งกินผลไม้ให้กำลังใจกัน
ก็จะเป็นซีนที่สนุกครับบรรยากาศ
คือเห็นแล้วก็น่าเหนื่อยแทนเพราะว่าน้องน่าจะถ่ายทั้งวัน

ส่วนที่ประสบการณ์ที่เจอกันส่วนใหญ่จะเป็นห้องอัด

อุ๊ย กลายเป็นตามใจ
ร้องไปร้องมาแล้วก็ตามใจไปเรื่อย

ตอนแรกนึกว่าตอนแรกเขาก็มาเสียงสวย
ซึ่งโอเค ครับ คือ inner มาแล้ว inner

เสียงที่แบบมาคอยจิกกัด เสียงง้องแง้งผสม
ฟิลเหมือนแบบว่าน้องดรีมเปิดนัตตี้ตาม

คือถ้าใน character เพลงเนี่ยเสียง character น้องนัตตี้เนี่ยจะโดดเด่นในในใกล้ที่เพลงที่สุด
ส่วนของเสียงน้องก้อยเป็นเสียงกลางเสียงเพื่อมวลหมู่เพื่อนๆประมาณนั้นครับ
แล้วคือสามสาวเต้นกันแบบลงตัวไหมให้พูดเอง
ลงตัวไหม ก็เป็นหลายมีหลายลาย แล้ว ค่ะอ๋อ

ใช่มันก็จะมีลาย แต่ลายไหนไม่รู้แต่ว่ามีหลายค่ะ ไม่
มันเข้าคอนเซ็ปต์เพลงนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาแต่ใจไง อยากเต้นอะไร ค่ะอ่

เต้น อะในในบันเทิงไทยรัฐมาวันนี้ไม่ขอแค่สามสาวเต้นนะ
ข้างหลังด้วย ขอความพิเศษ
ไม่เป็นไรเต้น เต้นด้วยกัน เออ ได้ไหมได้ไหม
ได้นะอะงั้นงั้นยืนไหม

ไม่บังไม่บังไม่บัง บังก็ได้เอามา

พี่ยืนด้วย พี่ยืนสักหน่อย เออเอออะ พี่ดีกว่า
เห็นปะ เห็นไหมบางพี่ไหม ไม่บังค่ะ ดีแล้ว
เต้นทุกคนนะเต้นทุกคนถ้าใครไม่เต้นไม่ถึงสิบล้านวิว

เออ โดนขู่ ต้องสอนก่อนไงอะ สอนสอนก่อนสอนก่อน
สาม อะหนึ่งสองสาม
ขาดใจก็เพราะฉันเอาแต่ใจไม่ชอบให้ขาด

ใหญ่ ก็อย่าขัดใจ
อ่า โอเคได้อยู่

อะดูลูกศิษย์ข้างหลัง

อะ หนึ่งสอง สองสาม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ชอบไม่ชอบให้ขัด ใจก็เพราะฉันเอาแต่ใจไม่ชอบให้ขาด ใจก็เพราะรักเธอกว่าใครที่ฉันนั้นเหวี่ยงไปอยากให้รู้ว่าห่วงใย ก็อยากขัดใจ สะบัดผมสะบัดผม เออ ประมาณนี้ค่ะ

จริงยังเหลืออีกสี่เพลงนะคะ
จากแบบนักร้องว่าความสามารถอีกมากมาย